พระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้นมีมากมาย
มีมากกว่า สี่พัน โครงการทีเดียวนะคะ
วันนี้ค่ะคุณพีรวัตรอัธนาคได้รวบรวมโครงการทั้งหมด
มาอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ผ่านเทคโนโลยีกราฟิกค่ะ
คุณผู้ชมครับท่านใดที่เคยสัญจรผ่านไปมาบริเวณจังหวัดสมุทรปราการ
เชื่อว่าคงต้องเคยเห็นสะพานแห่งนี้นะครับ
ซึ่งสวยงามและโดดเด่น นั่นคือสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองครับ
เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระราชทานไว้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้า
เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรที่ติดขัดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เรื่อยไปจนถึงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
และถ้าหากจะพูดถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า มีมากกว่า สี่พัน โครงการครับ โดยโครงการแรกนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพัน
จากวันนั้นจวบกระทั่งถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งสิ้น
โครงการ หรือเฉลี่ยแล้วทุกๆ ห้า วันจะเกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น หนึ่ง โครงการครับ
โครงการถูกดำเนินการในแต่ละจังหวัดทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
โดยภาคเหนือมีโครงการพระราชดำริมากที่สุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โครงการ
และหากจะจัดแบ่งออกเป็นประเภท สามารถแบ่งได้ แปด ประเภทด้วยกัน
โดยทุกโครงการล้วนมีจุดหมายสำคัญ คือให้ประชาชนทุกคนมีความอยู่ดีกินดี และมีความสุข
แต่โครงการพระราชดำริที่ได้พระราชทานมากที่สุด คือโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำมีมากถึง สามพันสองร้อยสี่ โครงการ
คุณผู้ชมครับ โครงการคลองลัดโพปลายแม่น้ำเจ้าพระยา ในพื้นที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ครับ
หลักการของโครงการคลองลัดโพนั่นก็คือ เบี่ยงน้ำครับ
โดยย่นระยะทางการระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทยในช่วงเวลาที่น้ำลด
และปิดกั้นน้ำไม่ให้เข้าในพื้นที่ในช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงครับ
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีจะใช้เทคโนโลยีกราฟิก อธิบายข้อมูลให้คุณผู้ชม
ได้เข้าใจหลักการของโครงการคลองลัดโพมากยิ่งขึ้น
สำหรับคลองลัดโพในอดีต หรือที่ปัจจุบันถูกพัฒนาจนกลายเป็นประตูระบายน้ำคลองลัดโพ
หน้าที่สำคัญของคลองลัดโพเมื่อครั้งอดีตนะครับ
นั่นคือเป็นเส้นทางสัญจรทางเรือ ใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเพาะปลูก
รวมทั้งทำหน้าที่ลัดน้ำออกสู่ทะเลอ่าวไทย
โดยมีความกว้างประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร และมีความยาวประมาณ หกร้อย เมตรครับ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมืองถูกพัฒนามากยิ่งขึ้น
แนวคลองถูกถม เพื่อใช้ก่อสร้างทั้งบ้านจัดสรร โรงงานอุตสาหกรรม และถนน
รวมทั้งขาดการดูแลรักษานะครับ
คูคลองจึงตื้นเขินเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้นครับ
พื้นที่บริเวณนี้จึงถูกน้ำท่วม ในช่วงน้ำหลาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฤดูที่มีน้ำท่วมครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงห่วงใย ทรงศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหา
พร้อมทั้งมีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขุดลอกคูคลองให้มีความลึกเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด เมตร
และมีความกว้าง แปดสิบ เมตรครับ
เพื่อให้สามารถทำหน้าที่ระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทยได้สะดวกมากขึ้นครับ
จากเดิมที่ต้องไหลอ้อมพื้นที่ สิบแปด กิโลเมตร นาน ห้า ชั่วโมง
เพราะพื้นที่นี้มีลักษณะเหมือนกระเพาะหมู
ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น
คุณผู้ชมครับและนี่คือประตูระบายน้ำคลองลัดโพนะครับ

ประตูระบายน้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมการไหลของน้ำครับ
โดยมีการติดตั้งบานประตูระบายน้ำทั้งหมด สี่ ช่อง
แต่ละช่องนั้นจะมีความสูง สิบสี่ เมตร และมีความกว้าง เก้า เมตร ห้าสิบห้า เซนติเมตรครับ
เมื่อประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

สามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทยได้มากถึงวันละ สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่ทะเลอ่าวไทย
อีกทั้งช่วยควบคุมระดับน้ำล้นตลิ่งในช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงอีกด้วยครับ
สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการได้เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมครับ เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วนะครับว่า
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า ได้บำบัดทุกข์บำรุงสุข และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับประสบกนิกร
โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ละแวกนี้ ไม่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอีกต่อไปครับ